ตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนเหลือเกินนะฮะถ้าเกิดว่าได้จิบเครื่องดื่มเย็นๆก็คงจะดีครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารนะครับในช่วงของแดดร่มลมตกแบบนี้
ตามคุณพิมพ์จิตเอื้อวงชัยไปชิมพร้อมกันเลยครับ อากาศเริ่มจะคลายความร้อน สายลมฤดูร้อนโชยมาเบาๆ ลองชิมเมนูแรกกันเลย เลอเลขออีกจาน ที่ต้องขออีกจานก็เพราะว่าเพลิดเพลินกับหัวกุ้งทอดกรอบ สูตรพิเศษของร้าน เค็ม มัน กรุบกรอบ อร่อย
ดไม่รู้ตัว เจ้าของร้านบอกว่าที่ร้านจะคัดเอาเฉพาะบริเวณแก้มกุ้งขนาดพอดีคำ
ถูกนำมาปรุงสูตรเด็ดแล้วทอดให้กรอบ
หลายคนติดใจจนต้องขออีกจานค่ะ

กับเลอเลกระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงสดทอดจนสุกกรอบพอดี

เพิ่มอรรถรสด้วยการทานกับน้ำยำลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะเมนูเนี้ย
ส่วนใครที่ชอบสไตล์ทานเล่นชิมจานนี้ค่ะ
เลอเลลวกจิ้มลูกชิ้นปลาเหนียวหนึบ
กุ้งซิกแพคเนื้อแน่นปลาลวกสดและปลาหมึกหั่นพอดีคำ
หย่อนลงในน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้าน
อืมแซ่บเวอร์อะ
กะทิข้นตั้งน้ำจนเดือดส่งกลิ่นหอม
ใส่ขาตะไคร้ผักชีฝรั่งเห็ดและหัวหอม
เพื่อดับคาวจากซีฟู้ดทั้งกุ้งหอยปลาและปลาหมึก
น้ำปลามะนาวและน้ำตาล
ต้มจนเดือดให้น้ำแกงเข้าเนื้อ
สีแดงสดปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาสดน้ำซุปร้อน
เข้มข้นจนถึงก้นชามเลยล่ะค่ะ

ก็คืออย่างอะไรที่มันใหม่ๆ
เป็นสินค้าแบบสดเนี้ยเรานำเข้ามา
ถ้าเกิดขายไม่ได้อย่างนี้เราก็จะ อาจจะ นำกลับไปสู่บริษัทไปทำการแปรรูปอีกทีหนึ่ง
อย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดมาที่นี่มีลูกค้าสั่งทานได้ก็ทำทานสดๆกันเลย
ก็เลยเป็นวัตถุดิบจากบริษัท ครับ
ซึ่งจะทำให้ราคาที่นี่อาจจะถูกกว่าร้านอื่นๆ
เพราะเรามาจาก ต้นต้นตอเลย
นอกจากจะอร่อยจนลืมอิ่มแล้ว
ยังได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศดีใต้ต้นไม้ใหญ่
กับนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านยามเย็นแบบไม่ต้องกังวลเงินในกระเป๋า
เพราะราคาอาหารทะเลร้านนี้เขาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท
สั่งเพลินค่อยเบิร์นทีหลังค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะลิ้มรสอาหารทะเลใจกลางกรุง
เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
พิมรจิต เอื้อวงชัย รายงาน